นักแสดงสาวดาวรุ่งน้องฟิล์มฉัดดาว
มีงานป้อนไม่หยุดไม่หย่อนจริงค่ะ
แล้วด้วยความที่ว่าน้องฟิล์มเนี่ยเขาไว้ผมหน้าม้าเนอะ
หน้าตาเขาก็จะคล้ายกับน้องพลอยพลอยไพริแต่คล้ายจริง
ทำไมหน้าเหมือนลิซ่าจังเลยอะ
เพราะรู้จักกับพลอยตั้งแต่สมัยเล่นละครช่องเจ็ดด้วยกันแล้ว
ส่วนละครเรื่องใหม่ค่ะที่น้องฟิล์มเนี่ยมาเล่นให้กับวิกอโศกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือตอนแรกเนี่ยฟิล์มเองก็คิดว่าเอ้ย
ฉันเป็นคนไม่มีเซนต์หรอก แต่คืนแรกที่ไปถ่ายทำที่ถ้ำในวัดเก่าจังหวัดสระบุรีเนี่ย
ใช่น้องเนี่ยเจอเรื่องแปลกที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวค่ะ
ฟิล์มเนี่ยเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะว่าคืนนั้นหลังจากที่ฟิล์มกลับมาพักที่โรงแรม
ตกดึกคุณผู้ชมค่ะจู่ก็ฝันเห็นคนมาเคาะประตูตึ้งอย่างนี้เลย

เขาขยับขยื่นไม่ได้เหมือนมีอะไรมาติดที่คอ

พอสะดุ้งตื่นปุ๊บโอ้โหรีบเลย
รีบโทรหาพี่ดาราคนอื่นเลย
ปรากฏว่าทุกคนในโรงแรมก็นอนไม่หลับ
เพราะเจอเรื่องคล้ายฟิล์มเลย

เขาก็มีเสกเสกผีออกมานะ เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดนึงก็มีแบบเอ๊ะใช่ไหมนะตอนแรกคิดว่าแบบเพราะปกติเราเราถือว่าเราเป็นคนไม่มีเซนส์ไปค้างต่างจังหวัด เพราะว่าเคยเจอเหรอคะหรือว่าไงเอ่ย
แล้วก็แบบคืนนั้นแบบเหมือนฝันไม่ค่อยดีว่ามีคนมาเคาะห้องที่โรงแรม ขอเข้ามาขอ
มาในห้องเหมือนตื่นมาแล้วก็แบบเหมือนสวดมนต์นู่นนี่นั่นไปนิดนึงแล้วแล้วก็นอนไม่หลับจนถึงเช้าแล้วเหมือนแบบจุกคออะไรค่ะ พี่เป้บอกว่าทำไม
โทรหาพี่พี่ก็นอนไม่ได้เหมือนกัน อุ๊ยดิฉันเข้าใจนะ ขนลุกเรื่องแบบเนี้ย ดิฉันเชื่อว่ามันมีอยู่จริง ดิฉันเคยเจอ เออรู้สึกแบบ นอน เนี่ยโอ๊ยกระดิกกระดิกกระดิก ไม่ได้เลย เออ ใช่ ทำไมคุณเคยเจอเหรออ้าว ดิฉัน เชอรี่เจอมาหลายแบบ มายัง ไงอะอึดอัดเหมือนกันเลยไหมแบบ หายใจไม่ออก ใช่ไหม
นอนกับพี่สาวขามันพาดคออยู่นี่โอ้โหหายใจไม่ออก เราก็ลุ้นเราก็กลัวไปด้วยเรื่องหางเจอบ้างไหมอะ
ไม่เคยเจอเลยค่ะเกิดวันเสาร์ตอนกลางคืนผีท่าทางจะน่าจะกลัว
ตามสถานีผีดุด้วย ใช่เชอรี่เล่านี่น่า
ไปเล่านะยอดวิวล้านล้านกว่านะ

พี่หลอนโรงแรมเฮียนอะไรอย่างนี้